ร่างทรงจตุคามรามเทวาที่เป็นร่างทรงไฮเทคเนี่ยเขาดังมากจริงนะในโลกโซเชียลอะ
ไทยรัฐทีวีเนี่ยได้คุยกับร่างทรงนะคะตอนที่องค์ยังไม่ลงนะ
คุยกับคนที่เป็นร่างทรงจริงเนี่ยคุยเป็นที่แรกเลยแล้วเขาก็พูดกับเราแบบตอนที่องค์ไม่ประทับ เนี่ยค่ะ เมาแล้ว
ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่านางสาวสุริยเทพนามสกุลพระมหาสุริยะเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่ององค์เทพอะไรนะ
แต่ว่าด้วยเขาปฏิบัติทำอะไรฝึกอะไรของเขามาตลอดเนี่ยองค์เทพก็เลยมาประทับร่าง
จริงเขาเป็นนักธุรกิจแล้วเราเคยให้ดูรูปเขาสวยนะ คือหน้าตาสะสวยอะค่ะใช่ครับ
แต่ทีนี้พระองค์เทพมาประทับร่างเนี่ยหน้าเขาเปลี่ยนไปเลยโอ้โหหน้าตาดุดันแบบแล้วเขาก็ไปออกรายการทีวีรายการหนึ่งไง
แล้วก็องค์ประทับร่างตอนออกรายการด้วยไง
อายุ สี่สิบเก้า นะสำนักอยู่แถวนนทบุรี คือพอไปออกรายการโทรทัศน์ แล้วให้สัมภาษณ์เนี่ยตอนที่ให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยเราก็พูดคุยเราขอคุยในฐานะคนธรรมดานะ ใช่

อยากรู้ว่าไปหลอกลวงไปต้มตุ๋นผู้คนอะไรหรือเปล่าแต่ตอนที่ไปออกรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งรายการหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เขาพูดคุยระหว่างรายการมีองค์เข้าองค์ลงองค์ออกองค์เข้าอะไรอย่างนี้

มันเลยทำให้คนทีแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งยังกักอยู่
ทีนี้คนก็ไม่เชื่อมากขึ้น
เพราะว่าการที่องค์ลงเนี่ยทำไมท่านท่านลงกันง่ายอยู่ดีเป็นหน้าปกติแล้วท่านก็หน้าแบบตาโตหน้าคิ้วย่นอะไรอย่างนี้

พอจะออกท่านก็หน้ากลายเป็นง่าปกติ
คือตอนนี้ในโลกโซเชียลเขาก็เลยทำหน้าแบบนั้นไงก็ล้อเลียนกันเยอะเลยอะค่ะ
ทีนี้ให้ฟังเสียงสัมภาษณ์กันก่อนดีไหมเอาเสียงสัมภาษณ์ที่ทางไทยรัฐทีวีไปคุยนะคะ
ต้องบอกว่าไม่ได้ไปคุยกับตอนองค์ประทับร่างนะ
ไปคุยกับตัวคุณสุริยเทพผู้หญิงคนนี้ตัวตนจริงของเขาเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาให้ข้อมูลกับเรายังไงลองฟังดูค่ะ
เนี่ยไม่เคยสัมผัสเหมือนที่เรา

เพราะต่อไปการข้างหน้าพ่อลงคนก็ต้องมาถามเราอยู่ดี
ทำไมหน้าคุณเปลี่ยนอย่างนี้ทำไมเสียงคุณเปลี่ยน
นี่ท่านยังไม่ได้ออกสำเนียงให้ท่านเห็นเลยนะ
ของจริงนี่ยังหมายความว่าลงแบบประเภทพูด
ออกทองแดงนี่ท่านยังไม่ได้ออกมาให้เห็นนะ

ค่อยให้สาธุชนได้ชมบารมีเนี่ย
ท่านเป็นบุญกุศลแล้วนะ
คือท่านบอกว่าไม่อยากให้มาท้าพิสูจน์รบหลู่บารมีของพระองค์
ให้ดูในใช้เวลานะคะต้องใช้เวลา
ดูว่าท่านมาเพื่อพัฒนาประเทศเราจุดนี้ดีกว่า
อยากให้สาธุชนทุกท่านมองในเรื่องผลประโยชน์ต่อประเทศชาติ
อย่ามามองว่าร่างทรงมาหาผลประโยชน์
ดิฉันประกาศชัดเจนท่านตรวจสอบเราได้ค่ะ
นี่คือตัวตนของเขานะคะนางสาวสุริยเทพพระมหาสุริยะ
เจ้าของร่างสังขารนี่เขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
แต่พอองค์ลงปุ๊บหน้าเป็นแบบนี้ ขึงขังดุดันน้ำเสียงแหบแห้ง
ทีนี้เนี่ย คนในโลกโซเชียลเขาก็ลอกเลียนแบบ หน้าตาตอนองค์ลงอะค่ะ ครับ
ลองไปดูหน่อยไหมว่าเขาเรียนแบบกันอะไรยังไงบ้าง
มาคืนความสุขให้ประชาชน
เราจะทำตาม

ไม่นาน

เพราะว่าร่างมันเขย่าหาผู้ชายอยู่ทุกวัน

คนนี้เหมือนเขาเอาเสียงสัมภาษณ์ของสื่ออะไรพวกนี้มาตัดต่อแล้วเขาก็

ก็เป็นลักษณะของการล้อเลียนเหมือนกัน

อันนี้น่าจะไปเอาเสียงมาแต่ทำหน้าให้เหมือน

ใช่ไหม คือถ้าทำหน้าได้ขนาดนี้แสดงว่าองค์ลงเยอะมาก
คุณชัญญาเด่นฟ้านภาพลนะคะขอบคุณนะคะเราเอาภาพมา
ทีนี้อีกหลายคลิปอะค่ะดูไปเรื่อยค่ะคลิปต่อไปค่ะ
ครับ อย่าภาษาเฟซบุ๊กเลยเฟซหน่อยก็ซื้อไส้กรอกมาแล้ว เนี่ยพอดูไปเยอะๆจะทำหน้าตามเข้าไปเลย ไปไป

เราดูไปด้วย เราทำ ผมจะไปไปนึกถึงพ่อใหญ่จิ๋วเลยนะเนี่ยนะ ทำหน้าอย่างนี้ เราทำ หน้าตาม
คืออย่างนี้ค่ะไม่ใช่จะให้แค่ตลกอย่างเดียว
คืออยากจะให้ช่วยกันคิดว่าคืออย่างนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงไหม
สามารถเอาผิดตามกฎหมายได้หรือเปล่านะคะ
ถึงแม้ว่าลูกศิษย์ลูกหาของร่างทรง

เขาก็ไม่ได้แบบมาบังคับให้แบบบริจาค

ทีนี้จะเอาผิดตามกฎหมายได้หรือเปล่า
ก็มีคนนึงที่เขาจะเดินหน้าเอาผิดนะคะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ

เขาก็ยืนยันว่านี่คือการหลอกลวง

ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

ว่าเขาจะมีการดำเนินคดีมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้าง
อัจฉริยะให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีแบบนี้ค่ะว่า
การอ้างเป็นร่างทรงองค์เทพเนี่ย
เป็นเรื่องไม่จริงเป็นการอวดอิทธิฤทธิ์
ตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ
อย่างที่บอกล่ะถึงแม้ว่าลูกศิษย์จะบอกว่าเขาก็ศรัทธาจริง
เงินทองเขาก็บริจาคด้วยจิตศรัทธาเนี่ยนายอัจฉริยะบอกว่า
ก็ถือว่าผิดอยู่ดีเดี๋ยวเขาจะรวบรวมหลักฐาน
ดำเนินคดีภายในสัปดาห์หน้านี้นะคะแล้วก็มีการท้าด้วยนี่
ว่าถ้าเป็นร่างทรงจริงมาเจอกันหน่อยไหม

แล้วขอให้องค์เทพมาประทับร่างคุณอัจฉริยะด้วยได้ไหม

ก็เนี่ยคุณอัจฉริยะก็ทำได้เขาก็ทำกันเยอะแยะแหละ
คุณอัจฉริยะอยากได้องค์เทพมันลงจริงไง

แม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปเก็บเงินเก็บทองอะไรเขา

เป็นการหลอกลวงผ่านโลกโซเชียลผ่านคอมพิวเตอร์

บางทีเขาให้อาจจะมากกว่าที่เก็บค่าเงินค่านู่นค่านี่อะไรด้วยซ้ำนะครับ